สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

คุณผู้ชมยังอยู่กับเราสดตรงนี้ตลอดข่าวสุดสัปดาห์นะครับ
สำหรับในวันนี้ก็ยังจะอยากขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ

รวมไปถึงจัดรายการกับเราสดตรงนี้ได้ด้วย
และที่สำคัญอยากจะเชิญคุณผู้ชมนะครับ
ไลน์มาบอกเราหน่อยนะครับว่าในเดือนตุลาคมอย่างนี้นะครับ
คุณผู้ชมอยากจะทำความดีอะไร
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า

เราจะมีเรื่องราวของคนที่ทำความดีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย

ถูกต้องแล้วก่อนหน้านี้คุณม้าเขาเคยช่วยเหลือ
ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนมาแล้ว
แล้วก็โด่งดังทั่วโลกโซเชียลเลย
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับพี่มาร์คนะคะ
แจกน้ำดื่มฟรีกล้วยหอมฟรี

ให้กับประชาชนที่สัญจรใช้รถใช้ถนน
มาร์คบอกว่าตั้งใจจะถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เรื่องราวดีนี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
เมื่อนายวสันเกรดสุวรรณหรือฉายามาร์คมาลัยทอง
พ่อค้าขายพวงมาลัยที่สวมใส่ชุดสไปเดอร์แมน
วิ่งเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากการถูกรถชนจนร่างกระเด็น
เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชม
จนกลายเป็นฮีโร่ดังไปทั่วประเทศ
ที่สำคัญเขายังขอทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล

เก้า ด้วยการร้อยมาลัยดอกไม้สดจำนวน ห้าร้อย พวง
และกล้วยหอมทองแบ่งบรรจุถุงอีกจำนวนหนึ่ง
นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนฟรี

ซึ่งเป็นจุดที่มาร์คมาลัยทองขายพวงมาลัยอยู่เป็นประจำทุกวันนั่นเอง
พ่ออีกหนึ่งครั้งเพื่อให้เป็นพระราชกุศล ขององค์ พ่อภูมิพลอดุลยเดชพ่อของเรา คิดว่าทุกคนเนี่ยต้องคิดดีทำดีอะไรก็ได้ที่เป็นเล็กๆน้อยๆหรือว่าสิ่งที่ดี
เสียใจด้วยกันทุกคนแต่ถึงยังไงก็ช่าง
เมื่อพ่อไม่ได้อยู่กับเราแล้วเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้กับเราแล้ว
เราก็ต้องเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจให้กับตัวเอง
ทำดีต่อไปทำดีให้พ่อเห็น
เจ้าตัวยังบอกอีกว่าตัวเองเป็นประชาชนคนธรรมดา
ประกอบอาชีพหาเช้ากินค่ำก็อยากให้คนไทยทุกคน
ร่วมกันทำความดีสามัคคีกันให้มากที่สุด
เพื่อเป็นการตอบแทนและร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศล
เห็นไหมคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรเราก็สามารถร่วมกันทำความดีได้นะคะ
ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าหัวใจของคนไทยเนี่ยเบ่งบานอีกครั้งเพราะว่าเราได้เห็นน้ำใจ
เห็นการทำความดีของคนจากทั่วประเทศในการร่วมแรงร่วมใจกันน่าปลื้มใจมากๆ
ครับ ค่ะ ส่วนช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปที่เชียงรายครับไปดูศิลปินชาวเชียงรายนะครับ
ได้วาดรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
เชียงรายครับตั้งใจวาดภาพขนาดกว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
ยาวกว่า ยี่สิบ เมตรครับถือว่าเป็นภาพที่มีขนาดใหญ่นะครับ
เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรม
นาศบพิษโดยใช้วัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติให้มากที่สุด

แต่ว่าเป็นถ่านครับที่นำมาใช้วาดภาพในครั้งนี้
ซึ่งก็เป็นถ่านที่ได้จากการเผาไหม้

แล้วก็บรรจงวาดด้วยมือลงบนผืนผ้าใบสีขาว
จนกลายเป็นภาพที่มีความงดงามและละเอียดบรรจงครับ
ซึ่งในบางจังหวะนะครับที่ทำการวาดภาพก็ใช้มือถูไปด้วย
เพื่อให้ผงถ่านนั้นกลมกลืนและละเอียดไปกับผืนผ้าใบอย่างลงตัวครับ

ซึ่งก่อนที่จะได้มาวาดภาพแบบนี้นะครับ
ได้ปรึกษากับพระอาจารย์พุทธิชัยวชิระเมธี
ซึ่งท่านก็แนะนำให้ใช้ชื่อภาพว่ากว่าจะเป็นมหาราชา
รวมทั้งยังได้ปรึกษาอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ

ให้วาดภาพเป็นสองส่วนบนผ้าใบนะครับ
โดยหันส่วนของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจเข้าหากัน
แบ่งสัดส่วนและช่องไฟให้ลงตัวครับ

เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ
รวมถึงหลักปรัชญาที่ในหลวงราชการที่เก้า

ก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรณาธิคุณ
จึงได้วาดภาพพระบรมชายาสาธิสลักษณ์
จากอดีตจนถึงปัจจุบันมากกว่า ห้าร้อย ภาพเลยทีเดียว

ใช้เวลาในการวาดประมาณสามเดือนครับ

ก็จะจัดทำนั่งร้านสำหรับนำภาพ

ในสถานที่ที่เหมาะสมในระยะยาวครับ
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้ร่วมกัน
รำลึกถึงในหลวงราชการที่เก้านั่นเองนะครับ
สามารถไปติดตามความสวยงามนี้ได้นะคะ

ให้เราได้ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ

คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้จะพาไปเที่ยวกันหน่อย

จะต้องไปที่ไหนนะศรีสะเกดก็มี

จังหวัดศรีสะเกดได้แบบทั่วทุกมุมเลย

ศรีชุ่มในช่วงของตลอดหา เรื่องค่ะ หา เรื่องครับ
เจ้าหน้าที่กำลังให้อาหารปลาน้ำจืด

แต่ดูที่จะแย่งเสียงเพื่อนๆ คงจะ
พี่เบิ้มหรือเจ้าปลาบึกขนาดใหญ่สองตัวนี้

เพราะมันไม่สนใจอาหารเลยแม้แต่น้อย
แต่มันชอบโฉบมาอวดโฉมให้ได้บันทึกภาพ
เหมือนรู้ว่าได้เป็นดาราหน้ากล้องของรายการดังเรตติ้งดี
หากใครต้องการเห็นบรรยากาศแบบนี้
สามารถไปได้ที่ศรีสะเกดอคอเรียม
ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ

เฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบ พันศา

จะมีพันธุ์สัตว์น้ำหายากกว่า หนึ่งร้อยเอ็ด ชนิด

ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถชมสัตว์น้ำ
ผ่านอุโมงแก้วด้วยความยาว ยี่สิบสี่ เมตร
ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อมุ่งเน้นด้านการพัฒนา

นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป
ที่ไม่สามารถหาได้ในท้องถิ่น
หลังจากที่เราไปชมปลาน้ำจืดในอควาเรียมแล้วนะครับ

นั่นก็คือการให้อาหารปลาคราฟครับ
ยังไม่มาครับผมแป๊บนึง
การให้อาหารปลาคราฟก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม

ใครสอนมันให้กินอาหารจากขวดนม

งามของเมืองศรีสะเกดรอบทิศทาง

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา

แต่ปัจจุบันยังคงไม่เปิดให้ประชาชนเข้าชม
เนื่องจากการตกแต่งภายในยังไม่แล้วเสร็จ
เมื่อขึ้นไปด้านบนสุดของหอคอย
เราก็จะเห็นทัศนียภาพที่สวยงามทั่วทั้งเมืองศรีสะเกษ
ที่มีความหลากหลายทั้งทางชาติภัณฑ์

รวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างทั่วทั้งเมือง
นอกจากนี้ยังมองเห็นเลนเดินวิ่ง
และเลนปั่นจักรยานที่มีความยาวกว่า สาม กิโลเมตร หกสิบแปด เมตร
เพื่อให้ประชาชนในเมืองแห่งนี้ได้มีสถานที่ออกกำลังกาย
ท่ามกลางบรรยากาศที่ปลอดโปร่งโล่งสบาย
เพราะที่นี่อยู่นอกเมืองจึงไม่แออัดด้วยผู้คน
และรถราที่วิ่งขวักไขว่อยู่รายรอบ
คือการสร้างเกาะกลางน้ำตรงนี้นะคะ

เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ

จุดเด่นตรงนี้นะคะของเรานอกจากว่าจะมี
ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำของเทศบาลเมืองศรีสะเกษแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นแห่งเดียวในภาคอีสานนะคะในอีสานใต้
และนอกจากนั้นในขณะนี้เราก็ยังมีหอสูง
หอสูงซึ่งขณะนี้เราดำเนินการก่อสร้างเสร็จแล้ว
เหลือเพียงแค่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายใน
ซึ่งตรงนี้เราก็เปิดให้บริการเช่นเดียวกัน

ถือว่าเป็นเลนคนคนเลนจักรยานแล้วก็คนออกกำลังกายนะคะ
รอบเกาะของเรานี่จะเป็นบริเวณที่
ในตอนเย็นนี่จะมีคนออกกำลังกายค่อนข้างจะเยอะนะคะ
เราได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูง

จะมีผู้เข้ามาใช้บริการหรือว่ามาชม
ศูนย์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของเราค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ซึ่งวันวันจันทร์นี้เราจะหยุดนะคะเราจะหยุดหนึ่งวัน
วันธรรมดาเนี่ยก็ค่อนข้างจะอาจจะไม่เยอะเท่าที่ควร

เพราะว่าของเราไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บค่าผ่านประตูทุก

ก็ผู้สูงอายุเด็กนักเรียนอย่างนี้เราก็ให้เข้าชมฟรี

มีเนื้อที่ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสอง ไร่
เป็นพื้นที่เกาะกลางน้ำทั้งหมด เก้าสิบแปด ไร่
เป็นเกาะที่เกิดจากการถมดินขึ้นมาเอง
เพื่อปรับปรุงและพัฒนาให้พื้นที่บริเวณดังกล่าว
กลายเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่สำหรับประชาชน
ที่จะได้ใช้พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายเบา
นอกจากนี้ยังใช้พื้นที่เกาะกลางน้ำ
จัดกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
รวมถึงการจัดงานประเพณีต่างๆที่ทางจังหวัดจัดขึ้นอีกด้วย
อีกทั้งเป็นแหล่งรวบรวมของพันไม้และสัตว์น้ำจืด
หลากหลายสายพันธุ์เป็นปอดของเมือง
เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติแหล่งใหญ่
และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองดอกลำดวนแห่งนี้อีกด้วย
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ขึ้นชื่อว่าอควาเรียมเนี่ยผม เชื่อว่าน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษาสนใจ มาก ค่ะ อืม ถูกต้องแล้วแล้วช่วงนี้นะคะปิดเทอมด้วย เพราะว่าเด็กรวมไปถึงผู้สูงอายุเนี่ย เข้าชมฟรี น่าสนใจมากๆนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแวะกันไปนะจังหวัดศรีสะเกษก็ยังคงมีสถาน ครับ อืม อ่า ครับ
ที่ท่องเที่ยวสวยๆให้ไปเที่ยวชมกันนะคะมาดูไลน์คุณผู้ชมกันหน่อยวันนี้ส่งมา ทักทายกันเยอะมากเลยถึงแม้ว่าเราจะมาช้ากว่าปกตินิดนึงแต่ ว่าแฟนๆเนี่ยยังคงเหนียวแน่นมากๆนะ คะหลายๆคนก็ส่งมาในเรื่องของการทำความดีบอกว่าครับ ดีครับ อืม ครับ
วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้จะไปเป็นจิตอาสาทำความดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย

ก็บอกว่าใช่ทำความดีนะคะ
แล้วก็ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตแบบพอเพียงดังคำสอนของพ่อ
ดีมากเลยนะครับยังไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ
บอกกับเราหน่อยว่าในเดือนตุลาคมแบบนี้คุณผู้ชมอยากจะทำความดีอะไร
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าของกินรออยู่เดี๋ยวจะมาตลอดกินกันครับ